พูดถึงคุณอัจฉริยะนี่ตอนนี้ก็ไปเรียกร้องเกี่ยวกับคดีของน้องวาวาอยู่นะฮะ
พริตตี้สาวที่เสียชีวิตในบ้านที่จัดปาร์ตี้ครับทุกผู้ชมครับ
นี่แปดวันแล้วนะฮะแปดวันแล้วตำรวจเนี่ย
อยู่ในระหว่างการสอบปากคำคนในงานที่จัดปาร์ตี้แล้วก็ว่าจ้างสาวพริตตี้ไปนะฮะ
ก่อนน้องวาวาจะเสียชีวิตทีนี้คำถามมันมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทางครอบครัวของน้องวาวา
แล้วก็นายอัจฉริยะได้ไปยื่นเรื่องร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็คือการที่น้องวาวาถูกคนในบ้านปาร์ตี้เนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลแถวแถวเกษตร
แถวพระหลโยธินเนี่ยแล้วมีการรักษาตามขั้นตอนเร่งด่วนหรือไม่
แบบยูเซฟทิ้งไว้จนเขาเสียชีวิตหรือเปล่า
ไปดูภาพนะช่วงเวลาสุดท้ายที่น้องวาวาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
มีการชี้แจงออกมาบ้างผ่านทางสื่อ
แต่ว่าเรายังไม่เห็นว่าเป็นของโรงพยาบาล

แต่เขาก็ชี้แจงนี่แหละนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ
ดูภาพของน้องวาวาที่อยู่ที่โรงพยาบาลก่อนนะฮะ ว่าเขาเล่นสารเสพติดไหมเพราะว่าตาโตเลย อ่าชัดเจน เมื่อกี้หนูฉีดไวเลียมไปให้นะ อันนี้ของเขาก็คือเป็นยาคลายกังวลที่เขาเก่งเมื่อกี้จากฤทธิ์ยาที่มันขึ้น ก็ไม่ดีขึ้นตรงนี้ต้องอยู่ ไอ ซี ยู อะค่ะเขาสามารถนอนที่ เล่นครับ
ก็เหมือนกับมีเจ้าหน้าที่หรืออาจจะเป็นแพทย์
หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของโรงพยาบาลมาถามประเมินอาการ
แล้วก็มีใครที่คอยตอบคำถามอยู่สักคนหนึ่งเนี่ยแหละครับท่านผู้
นี่เป็นภาพก่อนที่น้องวาวาหรือว่านางสาววิชยาพรวิเศษสมบัติ
วัยสามสิบสี่ปีพริตตี้สาวจะเสียชีวิต
ลักษณะมือยังเกร็งอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ
ตอนที่ถูกรถยนต์คันหนึ่งขับมาส่งที่โรงพยาบาลช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์น่ะ
แล้วก็มีในเก่งที่ว่ามาจ่ายสตางค์เอาไว้ ค่ะ
แต่ว่าทีนี้ทางครอบครัวบอกว่าต้องจ่ายสตางค์ก่อนแล้วรักษาหรือยังไร
แต่ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาชี้แจงเบื้องต้นออกมาแล้วนะฮะ
แต่เราก็ยังตรวจสอบอยู่ว่าเป็นของโรงพยาบาลอย่างเป็นทางการหรือเปล่า
เราก็อยากให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยชี้แจงผ่านทางเราได้นะครับ
ถ้าอยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่า คือผมเชื่อว่าคงไม่มีโรงพยาบาลหรือว่าแพทย์พยาบาล
เมินเฉยลักษณะอาการของผู้ป่วยที่แบบวิกฤตจริงหรอก
ที่โรงพยาบาลเขาชี้แจงเบื้องต้นมาเนี่ย บอกว่าก็มีการตรวจอาการตามขั้นตอน
ตรวจชีพจรความดันรอผลการตรวจเลือดนะฮะแล้วก็ประเมินอาการแต่ว่า คนไข้ก็เกิดอาการช็อกแล้วก็เสียชีวิต
นี่นะฮะ แต่ชี้แจงเพิ่มเติมได้นะครับถ้าทางโรงพยาบาลต้องการชี้แจงนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือภาพที่เกิดขึ้นหลังจากน้องวาวาไปรับงาน entertain ที่บ้านหรูหลังหนึ่งที่ถนนเสนานิคมหนึ่งซอยสิบสองแยกสองเขตจตุจักรกรุงเทพ
นะยังรู้สึกตัวตอนนี้นะฮะ เสียงสนทนาเนี่ยเป็นการคุยกันระหว่างผู้ชายสองคนกับพยาบาลนะชายสองคนที่ขับพาน้องวาวามาส่งโรงพยาบาลนั่นแหละ
ทำให้ครอบครัวก็เกิดคำถามว่าต้องรอนานกว่าห้าสิบนาทีเลยหรือแล้วก็ไปร้องต่อสบสนะต่อกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้
แต่ทางโรงพยาบาลบอกว่าก็มีการตรวจรอประเมินอาการตามขั้นตอนทุกอย่างตามขั้นตอน ไม่มีการประวิงเวลาอะไรนะครับ
น้องวาวาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับพบว่าถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาลที่นี่โดยผู้ชายสองคนหนึ่งในนั้นเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของงานปาร์ตี้นะฮะ
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตนะครับตามช่วงเวลาต่างที่ท่านก็ติดตามข่าวสารมาตลอด มีในเก่งมาจ่ายสตางค์นะ
บางรายงานข่าวบอกว่าในเก่งก็ไปอ้างกับแพทย์ด้วยซ้ำว่า น้องเสพยาอีมานะฮะ
แต่ทางครอบครัวยืนยันว่าน้องไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ถ้าจะมีผลยาเสพติดในร่างกายน้องจริงเนี่ยแสดงว่าต้องมีใครเนี่ยเอายาเสพติดแอบให้น้องกิน
จนเกิดอาการช็อกแล้วก็เสียชีวิตขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่ได้รับมอบอำนาจจากครอบครัวของน้องวาวานะคะ
ยืนยันว่าจะเดินหน้าเรียกร้องความเป็นธรรมค่ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลชี้แจงออกมาเนี่ยขัดแย้งกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้มา
คือน้องวาวาไปถึงโรงพยาบาลตั้งแต่เวลาหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที
ซึ่งตามหลักยูเซปทางโรงพยาบาลสามารถรักษาผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินได้ทันที
เมื่อรักษาเสร็จค่อยเรียกเก็บเงินภายหลัง
แต่โรงพยาบาลกลับประวิงเวลาในการรักษา
หากรักษาตั้งแต่แรกน้องวาวาอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้
อันนี้ในมุมของนายอัจฉริยะที่จะมีการเดินหน้าเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
ก็ได้รับมอบหมายจากทางครอบครัวของน้องวาวา
นอกจากนี้ค่ะจะมีการดำเนินคดีฐานช่อโกงกับกรรมการผู้จัดการของโรงพยาบาลด้วย
เพราะว่าในใบเสร็จรับเงินระบุค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด สองหมื่นสองร้อยห้าสิบห้า บาท
โดยมีการเรียกเก็บค่าอาหารผู้ป่วยเป็นเงินสี่ร้อยบาท
ต้องจ่ายค่าชุดผู้ป่วยที่น้องวาวาใส่ห้าร้อยบาท

ซึ่งจะให้ทีมทนายความฟ้องร้องในเรื่องของการละเมิดสิทธิ์นะคะ
ขัดแย้งกับกล้องวงจรปิดที่เราได้รับมา

อ่ามันยิ่งทำให้เห็นว่า กว่าคุณจะรักษาน้องเขาเนี่ย
กับกรรมการผู้จัดการนะของบริษัทเป็นบริษัทนั่นแหละของโรงพยาบาลเนี่ยนะ
มีกรรมการผู้จัดการหกคนนะในข้อหาช่อโกง
แล้วก็กำลังให้ทนายความร่างฟ้องเรื่องละเมิด
โดยไม่ต้องรอผลของสปสก็ดำเนินการได้เลย
อันนี้มันเป็นความผิดค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
คุณผู้ชมคะวันที่แปดมีนาคมค่ะนายอัจฉริยะ
จะนำลงบรรจุศพของน้องวาวาไปตั้งไว้ที่หน้าโรงพยาบาลค่ะ
เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องวาวานะคะ
คือนายอัจฉริยะบอกว่าการออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้
ไม่ได้หมายความว่าการเสียชีวิตของน้องวาวาเกิดจากโรงพยาบาลนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามสอบถามจากทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ
เพื่อให้โรงพยาบาลได้ชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แต่ทางโรงพยาบาลยืนยันว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ค่ะ
เราก็พร้อมที่จะนำเสนอข้อมูลจากทางฝั่งของโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมครับถ้า เป็นเรื่องของยาเสพติดขึ้นมาเนี่ย
ทางครอบครัวของน้องวาวายืนยันว่าน้องวาวาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะ
ต้องมีใครแอบเอายาเสพติดให้น้องกินเข้าไปให้น้องเสพเข้าไป
จนเกิดอาการช็อกอาการน็อกจนเสียชีวิต
แต่ถ้าดูจากภาพของน้องวาวาในช่วงสุดท้ายเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่เจอตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็พาขึ้นรถ
แล้วก็เข้าห้องฉุกเฉินเขาบอกว่ามีอาการเกร็งไปหมดนะฮะ
ผลการตรวจร่างกายน้องวาวา ที่รายงานออกมาเนี่ยบอกว่าพบ สารเสพติดกับยานอนหลับในร่างกายอยู่สี่ชนิดนะฮะ
คือมันคล้ายกับสูตรเคนมผงหรือยังไรที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้นะ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ทำให้เธอต้องเสียชีวิตนะ
หรือว่าจะเสพเข้าไปด้วยมีการใครหลอกเอาให้กินให้เสพอะไรยังไงให้สูดยังไงก็ไม่รู้
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องวาวาลักษณะอาการเกร็งตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลบนเตียงเนี่ยฮะ
เราไปถาม เสือดุสิต เสือดุสิตนี่เป็นผู้ที่เคยอยู่ใกล้ชิด
เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
เพื่อจะถามดูว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมที่จะน็อกช็อกจากการเสพยาเกินขนาด
เสือดุสิตบอกว่าไม่เคยเห็นคนที่เสพยาเกินขนาดแล้วมีอาการแบบนี้มาก่อน
ที่ผ่านมาเขาเคยเห็นก็คือคนเสพยาเสพติดอย่างยาบ้ายาเค หรือจะเคนมผลเกินขนาดก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากง่วงซึมเกิดอาการประสาทหลอนนะแล้วก็ จะน็อก
ชีวิตอะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่เคยเห็นลักษณะแบบชักเกร็งลักษณะมือไม้แบบนี้มาก่อนนะ แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
เสือดุสิตบอกว่ายาเสพติดไม่ควรยุ่งเกี่ยวนะคือผลลัพธ์มันเนี่ยถ้าไม่เสียชีวิตก็เสียอนาคต
ไอ้นมผงไอ้เคนมผงเนี่ยเราพูดได้ เพราะเราเห็นเพราะว่ามันเกิดกับพวกในกลุ่มน้องๆ
เราก็เห็นอาการแต่อย่างน้องวาวาเนี่ยผมไม่รู้ว่าน้องเขาเป็นอะไร
ผมก็ไม่สามารถที่ไปพูดได้ พูดผิดนิดนึงผมก็โดนเขาด่าแล้ว
ใช่ไหมล่ะแต่อันนี้เราไม่รู้จริงแล้วเราก็ไม่เคยเห็นคนที่เขาแบบว่าเสพยาแก้ขนาดแล้วช็อก
เราก็ไม่เคยเห็น เราก็ไม่สามารถพูดได้น้องเขาอาจจะเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่า
ที่เห็นเห็นก็มีแค่ยาบ้าไอซ์แล้วก็เคนมผง นะก็อย่างอย่างยาบ้ากับไอซ์เนี่ยมันหลอน
คิดไปเองว่าใครจะมาฆ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเคนมผงเนี่ย คือเมาจำอะไรไม่ได้เบอร์
ไม่แน่
ไม่ได้เกินขนาดหรอกมันเอาไว้อยู่แค่นั้นเอง
เสือดุสิตก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรแล้วนะฮะเขาแค่เคยมีประสบการณ์แล้วก็รู้จักคนที่เขาเคยเสพยาเสพติดอะไรแบบนี้นะครับ
เราถามอาจารย์ออสด้วยนะครับรองศาสตราจารย์ดรวิริชัยพุทธวงศ์นะครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตรนะครับ
อาจารย์ออสบอกว่ายาเสพติดที่พบตามรายงานที่พบในตัวน้องวาวาเนี่ยมีฤทธิ์ทำให้กดประสาทและเกิดอาการหลอนกระตุ้นกล้ามเนื้อหัวใจอย่างหนัก
เรียกว่าเป็นแบบน้องเคนมผงอะถ้าถามความรุนแรงเนี่ยฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอเนี่ยไม่รู้จะถูกผสมในรูปแบบไหนนะ
ทำให้คนเสพเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้
ที่เจอในศพของน้องวาวาเนี่ยนะครับก็เจอพร้อมกับเคตามีนก็เป็นยาสองตัวผสมกัน นะครับเคตามีนก็เป็นยาเสพติดประเภท กดประสาทแล้วก็ทำให้หลอนด้วยนะครับ
นมผงในเคสที่เคยเกิดโศกนาฏกรรมเนี่ยมีการใช้สองตัวนี้ด้วย
แต่ว่ามีการผสมโลเซโดมิคุมนะครับหรือพวกไดเอซิพรินก็คือกลุ่มยานอนหลับ
แล้วก็ยากระตุ้นเข้าไปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับพลตำรวจรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรอง
บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าภายในบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
พริตตี้ทั้งหมดยอมรับว่ามีการดื่มเหล้าและเสพยาเสพติด
ชั้นสองของบ้านจริงแต่ไม่ได้ยืนยันว่าถูกบังคับให้เสพหรือไม่
เพียงแต่มีการวางเอาไว้ให้คนร่วมงานเสพนะคะ
ยาเสพติดในงานเป็นยาอีนะคะแล้วก็มียาเสพติดอีกหลายชนิดเลย
ก็เป็นชนิดที่พบในศพของผู้เสียชีวิต
ตอนนี้อยู่ระหว่างกู้เซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดในบ้านค่ะ
ตอนนี้ทางการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย น่าเชื่อว่ามีมีสองนะครับมีสองคือ คือคือมียาเคกับยาอี
แล้วก็ พริตตี้คนอื่นมีมีสารเสพติดพวกนี้ด้วยไหมฮะ ตอนนี้รอผลตรวจฮะ ทุกทุกท่านที่เรียกมาสอบปากคำเราส่งตรวจ ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลตำรวจทั้งหมด
ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะอะไรครบทุกอย่าง นะครับก็รอผลการตรวจ นะครับ
ส่วนเจ้าของบ้านก็ได้สอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้รับรับว่าเป็นคนจัดให้มีการปาร์ตี้งานเลี้ยงนะครับมั่วสุมในบ้านของตัวเองนะครับ
แต่ยังปฏิเสธในเรื่องของการนำยาเสพติดเข้ามา อันนี้ก็คงอยู่ที่ขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนต่อไป
ตำรวจบอกว่าขยายผลเพิ่มนะคะไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลด้วยที่รับตัวน้องวาวาไปรักษาค่ะครับ